เอาคุณผู้ชมเปิดประเทศเปิดเรียนโอ้โหนนทบุรีแทบจะต้องปิดบ้านหนีเลยค่ะ
คือมีบ้านของวัยรุ่นคนนึงนะคะโชคดีมากนะตอนเกิดเหตุเขาออกไปเรียนหนังสือ
เพราะมันเปิดเทอมแล้วพอดีอยู่อยู่มีแก๊งคู่อริห้าคนเดินมาถามหาถึงบ้าน
แล้วลองดูสภาพหน่อยว่ามาในสภาพไหนค่ะ
มาดีแน่แน่แหละสภาพเนี้ยอ่า
วกกันน็อกเต็มใบครบทุกคนแล้วในมือเห็นอะไรยาวไหมคะ
มีดดาบค่ะ ถามบอกไอ้โค้กไม่อยู่อะพี่ นั่นไง
โอ้โหหาใครนะโค้กเหรอ โค้กถามหาโค้ก
แล้วคนแรกนี่ไหมแม่เปิดหน้ามาเลยคนแรกเนี่ย คนอื่นหมวกกัน น็อกหมดเลย เออแต่ถือมีดดาบยาว
ดิฉันต่อให้คนชื่อโค้กอยู่บ้านดิฉันก็จะบอกว่าไม่อยู่ค่ะ
คุณมากันขนาดนี้โชคดีมากนะที่แบบพอไม่เจอตัวแล้วไม่ทำร้ายคนอื่น

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยหกโมงเย็นวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
คนที่เอามาโพสต์คือเพจอีซ้อขยี้ข่าวสองค่ะบอกว่าโอ้โหอุกอาจอะไรขนาดนี้
เราก็เลยส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูลงพื้นที่ไปนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ชุมชนวัดตะโนดมหาสวัสดิ์อยู่ในอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ลักษณะมันจะเป็นซอยเล็กเล็กเนี่ยคือต้องเดินเข้าไปรถยนต์เข้าไม่ได้ ได้คุยกับเจ้าของบ้านคนที่ถูกเอ่อคนที่
บ้านหลังนั้นอะ เดินเข้ามาเลย เราคุยกับเจ้าของบ้านซึ่งก็คือแม่ของเด็กผู้ชายที่ถูกถามหานี่แหละค่ะแม่เล่าบอกว่าวันนั้นน่ะโชคดีจริงๆนะทุกคนไปทำธุระข้างนอกกันหมดเลย แล้วเดินเข้ามาอย่างนี้เลยนะ
เธอก็เลยให้น้องชายเฝ้าบ้านเอาไว้พอกลับมาที่บ้านน้องชายเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเป็นฉากแบบนี้เลยว่า
พี่มันมีแก๊งวัยรุ่นมาถามหาหลานนะ แล้วมาในสภาพสวมหมวกกันน็อกครับ
เต็มใบถือมีดดาบกันมาคนละเล่มสองเล่มเลย
เธอเปิดดูกล้องวงจรปิดเพราะตอนแรกเฮ้ยมันอะไรขนาดนั้น

บอกว่าโอ้อย่างนี้ไม่ได้มาดีแล้วแหละ
มาทีละเล่มสองเล่มแจ้งความดีกว่า
ก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้กับตำรวจสพบางกรวยนะคะ
บอกว่าแบบนี้นี่มาถึงบ้านเลย

ใช่เขาถามหาถามคนนี้อ่า
ว่าโฟลกอยู่ไหมโฟลกอะโฟลกอะ

ใช่เหมือนมาหาเรื่องกันอะไรประมาณนั้น
เพราะลูกก็ไม่เคยไปมีเรื่องกับใคร
วันนั้นเขาไปเรียนพอดีโรงเรียนเปิดเทอมพอดี

หลังสองวันสองวันประมาณเต็มที่

ที่สอง อืมประมาณนี้ คือส่วนตัวนี่คิดว่าน่าจะ ไม่ได้มาดีแน่ๆละ ใช่ใช่ถืออาวุธครบมือขนาด
นั้นก็คงไม่ได้มาดีอะค่ะ
มากนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องขึ้นเมื่อไหร่จะเกิดกับลูกเราเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งที่ว่าลูกเราก็ไม่ได้ทำร้ายใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะฮะทีนี้ก็ต้องถามโค้กก่อนนะครับ
คือคุณแม่ไปแจ้งความแล้วนะสพบังกรวยนะครับ
โค้กนะเด็กหนุ่มอายุสิบหกปีคนนี้ฮะ
บอกกับคุณจิรายุผู้สื่อข่าวของเรา
ที่วัยรุ่นแก๊งนี้เข้ามาตามหาเนี่ย
โค้กบอกว่าถ้าดูจากในกล้องวงจรปิดที่มากันเนี่ย
ผมก็ไม่รู้จักทุกคนนะ แต่ว่าหนึ่งในกลุ่มนี้เนี่ย

แต่ความจริงผมก็ไม่เคยมีปัญหาหรือว่ามีอริกับใครนะ
เพราะผมเองผมไม่ค่อยสูงสิงอะไรกับใครอยู่แล้ว
โค้กบอกว่าโค้กแปลกใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรพวกนี้เนี่ย
ถึงมาหาเรื่องถึงบ้านนะ
คาดว่าอาจจะเป็นเรื่องของคู่อริต่างสถาบันหรือเปล่า
แต่โดยส่วนตัวโค้กบอกผมก็ไม่ได้กลัวนะ
ไม่ติดเหรอ อ๋อ ไม่กลัววัยรุ่นพวกเนี้ย
ก็คิดว่าคงมาเพื่อแค่จะอยากประกาศศักดาเท่านั้น
คงไม่กล้าทำจริงหรอกพวกเนี้ย
เขามาเป็นมีดดาบหลายเล่มเลยนะ

แต่ไอ้เรื่องมาหาถึงบ้านเนี่ย
ก็คงจะต้องระวังตัวมากขึ้นนะอันนี้โค้กบอกนะครับ
ไม่ครับ
ผมอยู่บ้านเฉยของผมอยู่อย่างสงบดี
ผมไม่ค่อยออกไปไหนอยู่แล้วผมไม่ค่อยสูงสิงกับใครด้วย

พี่ เรากับมันเคยเคยมีปัญหาไหม ไม่พี่
ไม่ค่อยเจอมันด้วยไม่ค่อยคุยกับมันด้วย
เพราะฉะนั้นไม่น่าจะใช่เรื่องเรื่องอลิเรื่องแบบมีปัญหากันมาแล้ว
น่าจะเป็นเรื่องเข้ามาข่มขู่มากกว่ามั้ง

พี่ถ้ากล้าป่านนี้ผมโดนไปนานแล้วเพราะผมก็ออกบ้านทุกวัน
นี่ฮะความจริงมีเสียงของโค้กที่เขาบอกว่า
ถ้ามาหาเรื่องที่บ้านของเขาอีกเนี่ยก็ระวังตัวเอาไว้นะ

กลายเป็นเพื่อนกัน อ่า ส่วนความคืบหน้าทางคดีเนี่ยผู้
กับการสพบังกรวยบอกว่าหลังจากผู้ปกครองของเด็กที่ถูก

มาสอบปากคำมาสอบถาม
น้องที่เป็นวัยรุ่นเจ้าของบ้านก่อนค่ะนะฮะ

อายุยังไม่เกินสิบแปดปีส่วนที่เหลือเนี่ย

อันนี้แค่บุกมาเยี่ยมเฉยก็อุกอาจจะแย่แล้วนะคะแต่โอ้โห